คราวนี้ถึงกับระเบิดคาฐานจุดกันเลยทีเดียว
ทำให้ชาวเน็ตหลายคนเนี่ยแบบนี้อันตรายไหม
วิธีการป้องกันทำไมถึงไม่ครอบคลุมทำไมถึงหละหลวมค่ะ
ระเบิดกันแบบนี้เลยทีเดียว นี่คือ

ภาพของบั้งไฟแสนขนาดใหญ่นะคะติดตั้งประจำฐาน
ก่อนที่จะมีเสียงตามสายประกาศให้จุดบ้างไฟลูกนี้
ในสนามแข่งขันที่บ้านขวาวอำเภอหนองฮีอำเภอ ตำบลหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
แต่ว่าหลังจากจุดได้ไม่นานปรากฏว่าบั้งไฟนี้เนี่ย
เกิดระเบิดเสียงดังตู้มสนั่นหวั่นไหว
เศษบ้างไฟกระจายฝุ่นตลบอบอวนค่ะ
แล้วก็ถูกแชร์จากเพจดังจนเกิดเสียงวิพักษ์วิจารณ์กันขึ้นนะคะ
ในเรื่องของความปลอดภัยในการจุดบั้งไฟในภาคอีสาน
โดยหลายคอมเมนต์ค่ะก็ตั้งข้อสังเกต
ว่าการจุดบ้างไฟควรมีมาตรการควบคุม

เนื่องจากเกี่ยวข้องกับการระเบิดนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวคนได้รับบาดเจ็บล้มตาย
กับการจุดบ้างไฟอยู่บ่อยครั้ง
ขณะที่บางคอมเมนต์ค่ะก็ความเห็นต่างนะคะ
บอกว่าการจุดบ้างไฟเป็นประเพณีของชาวอีสาน
การเล่นก็ย่อมเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ้าง

นายจักรพงศ์โรจนรัตน์นะคะผู้โพสต์คลิปนี้
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ
ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ เก้า และ
มิถุนายนที่ผ่านมาในประเพณีจุดบ้างไฟ
ที่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
คือโดนสะเก็ดบ้างไฟจนศีรษะแตกค่ะ

นอกจากนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ได้ตรวจสอบ
มาตรการการควบคุมและป้องกันอันตราย
จากการยิงบ้างไฟแบบนี้ค่ะ
ก่อนการยิงทุกครั้งต้องประสานทางอำเภอ
หรืออบตทำหนังสือขออนุญาตยิงบ้างไฟ

โดยแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย สาม วันค่ะ
ซึ่งทางอำเภอหรืออบตต้องประสานกับ
ท่าอากาศยานให้ทราบทันที
แล้วก็ห้ามจุดบ้างไฟที่มีระยะความสูง

แล้วก็ห้ามจุดโดยรอบสนามบินรัศมี แปด กิโลเมตร
การปล่อยโคมลอยแล้วก็ยิงบ้างไฟค่ะจะต้องทำหลังเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ถ้าฝ่าฝืนข้อบังคับจะถูกลงโทษตามพรบอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน
วัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืน
ซึ่งถ้าส่งผลให้เครื่องบินประสบอุบัติเหตุนะคะ
ก็จะมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตค่ะ

แม้ว่าจะเป็นประเพณีมายาวนานก็ตาม

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น

คุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอตั้งแต่ตอนที่เราโปรยไว้เบรกที่แล้วแล้วนะว่า

เสียงก็ดังรบกวนด้วยแถมยังอันตรายอีก
แบบนี้ควรจะต้องมีมาตรการจัดการอะไรที่เด็ดขาดมากกว่านี้ไหม

แล้วก็ดูจากเวลานี้น่าจะผิดกฎอยู่
ไม่ใช่ช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนดว่าจุดได้
ยังสว่างอยู่นะคะ